คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะก็เป็นเรื่องเตือนภัยแล้วค่ะ
คุณเคยเห็นไหมกระดาษทิชชู่ฮอเล็กที่เขาขายห้าบาท
แต่ปรากฏว่าคุณผู้หญิงท่านนี้ ซื้อทิชชู่มาในห่อละ แปดพันสี่ร้อย บาท
เป็นกระดาษทิชชู่ที่แพงที่สุดในโลกเห็นจะได้ค่ะ
จะซื้อทิชชู่มาใช้ที่ร้านอาหารตามสั่งหรือไง ไม่
ใช่พี่เบิร์ตแต่เห็นใจเขามากเลยอะ
พี่เบิร์ตเห็นร้านขายอาหารตามสั่งเขาใช่ไหม
สั่งมาสองฉบับฉบับละหนึ่งร้อยใบ ก็เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท
ก็ทยอยโอนไปให้ทยอยโอนไปให้จนครบเงิน
แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณแม่ค้าท่านนี้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย
ท่านก็ไว้วางใจเพราะว่านี่เขาติดต่อกันนะ
ถ่ายรูปตอนแพ็คพัสดุส่งมาถ่ายสลิปการจ่ายเงินค่าส่งพัสดุให้ดู
พอส่งมาเสร็จปุ๊บปลายทางแกะปั๊บ
สิ่งที่เห็นคือมันไม่ใช่เลย
มันคือกระดาษทิชชู่สองห่อเล็กที่เราซื้อกันห้าบาท
นั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ กันขนาดนั้นน่ะ
ผู้เสียหายเนี่ยชื่อว่าคุณดวงสมรสุขเจริญนะคะอายุสี่สิบห้าปี
เป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งที่ตลาดทางรถไฟมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะ
สุดท้ายแล้วตัดสินใจเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มาร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะเธอบอกว่าเธอโดนดีซะแล้ว
มิจฉาชีพหลอกขายลอตเตอรี่ออนไลน์ค่ะ
เธอบอกว่าเธอติดต่อไปหาผู้ค้าส่งออนไลน์จนมีการพูดคุยกันแชทกัน
ผ่านข้อความนี่แหละค่ะเปิดให้นักข่าวของเราดูนะคะ
ตกลงจะซื้อลอตเตอรี่สองเล่มเล่มละหนึ่งร้อยใบ
รวมทั้งหมดสองร้อยใบเป็นเงินหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยบาท
ตกใบละแปดสิบสี่บาทใช่ไหมก๊อฟนะฮะ
มีการโอนเงินมัดจำไปรอบแรกคือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี่ค่ะ

แล้วก็โอนไปให้จนครบจำนวน
คนขายก็ไม่ยอมส่งของมาให้สักทีอ้างตลอดบอกว่ากำลังจะส่งกำลังจะส่ง
แล้วมีการส่งรูปมาให้ดูด้วยว่ากำลังแพ็คของส่งลูกค้านะฮะ
กำลังแพ็คของส่งลูกค้าแล้วถ่ายรูปไอ้ห่อที่มันแพ็คเสร็จแล้วเนี่ย

เป็นกล่องพัสดุนี่ถ่ายส่งมาให้ดูสุดท้าย
ปลายทางรับเสร็จปุ๊บเจอนี่แหละค่ะทิชชู่สองห่อเป็ดสีเหลืองแบบนี้นะคะ
เธอบอกว่าเธอหาซื้อในร้านสะดวกซื้อกล่องละห้าบาทเอง

แล้วสุดท้ายค่ะเธอก็ติดต่อไปที่คนขายทันที

ทั้งทางแชทไลน์ทั้งทางโทรศัพท์ก็เลยรู้ว่าโดนหลอกแน่สุดท้าย
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพมวกเหล็กนะคะ
เพื่อให้ติดตามมิจฉาชีพกลุ่มนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ